ผู้หญิงคนนี้ขึ้นรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีนี้
ปรากฏว่าถูกตบหน้าชาเลยครับ

คุณผู้ชมฮะดูลูกศรนะ
ลูกศรผู้ชายก่อเหตุ

คือมือซ้ายป้าไปที่แก้มขวาแล้วเดินหนีเลย
หน้าสั่นหน้าชาเลย
ดูอีกมุมหนึ่ง ดูนะ นี่นี่โดนแล้ว

นี่ฮะผู้เสียหายเดินตาม

ทุ่มครึ่งนี่ครับนี่ครับคนตบคนตบ
เสื้อดำนั่นนะ ขาสั้นนะนะ เสื้อดำเสื้อดำนี้ เออสอง
ทุ่มครึ่งของยี่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมาที่สถานีพร้อมพงศ์
เธออายุยี่สิบสี่ปีนะครับในคลิปเนี่ยนะฮะที่เธอถูกตบเล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุเธอเลิกงานนั่งรถไฟฟ้านะครับมาลงสถานีพร้อมพงศ์
จู่ผู้ก่อเหตุเดินตามหลังมาตบพัวเข้าไปหน้าเธอชาเลย
สั่นหน้าชาเลยและไอ้คนนี้ก็เดินหนีไป
เธอกับเพื่อนเดินตามไปนะฮะตามผู้ก่อเหตุไปแถวสถานีรถไฟฟ้าอโศก
แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้เอาไปดูคลิปที่เธอถ่ายไว้หน่อย
มึงจะเอายังไง เปิดระวัง มันเป็นอันธพาลเปิดระวัง เขาแค่กำลังจะเก็บร่มแล้วมันก็ฟาดเขาโคตรแรงเลยโคตรเลยอะ
นี่ไง

เออ ถ้าถามว่าเป็นชายเล่ร่อนไหมก็
ก็ดูแต่งตัวเหมือนคนทั่วไปธรรมดา อืม ใช่
นี่ครับผู้เสียหายนะครับไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในระ
กนั้นพบว่าก่อนเกิดเหตุนะนะผู้ก่อเหตุนั่งอยู่บนพื้นหน้าบันได
บนพื้นหน้าบันได นะครับทางขึ้นลงสถานีแล้วยกมือไหว้ ค่ะ
ขอเงินคนเดินผ่านไปผ่านมา ผู้เสียหายเดินลงมาปั๊บไม่นาน อ่า
ผู้ก่อเหตุลุกขึ้นแล้วเดินตามหลัง เดินตามหลังนะครับ เออนี่ไง
ทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนไม่เคยคุยกัน
จนถึงตอนนี้คนโดนตบยังงงอยู่เลยฉันโดนตบทำไมวะเนี่ย
หรือว่าเขาขอตังค์แล้วเขาไม่ได้เพราะว่าเอาจริงภาพจากกล้องวงจรปิด
เหมือนกับนั่งขอตังค์อยู่แล้วไม่มีใครให้นะประมาณสักเจ็ดนาทีพี่เบิร์ต

ก็ขอเงินกับพี่ที่ทำงานเมื่อวานตอนเย็นเหมือนกันพอไม่ให้ตะโกนแจกของลับ

แล้วอาจจะเห็นแบบเหยื่อเป็นผู้หญิงด้วยหรือเปล่าเขาก็เลยกล้ากระทำเขา

ไม่รู้แหละว่าจะเป็นคนเล่ร่อนหรือเป็นขอทาน
หรือว่าจะมีปัญหาเรื่องของสภาพจิตหรือเปล่า
จับให้ได้นะจับให้ได้นะ
นี่กลางเมืองนะกลางกรุงเทพมหานครนะ

โอ้โหตัวน้องคนที่โดนเขาสูง๑๕๐
ตัวคนทำ๑๗๐แล้วเป็นผู้ชายตัวใหญ่ห่างกันตั้งเยอะอะ